ท่านผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องของเคสนะครับ
หรือว่ากล่องที่เราไปซื้อเป็นกรอบ

ก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ความชอบ
หนึ่งในนั้นที่ผมเห็นสาวใช้กันเยอะ
น้องเด็กวัยรุ่นใช้กันเยอะก็คือแบบนี้

ต้อง มันฟรุ้งฟริ้งมากมันฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง
มาก เหมาะกับคุณเขมมาสอน นกฟลามิงโก้ เนี่ย นิดหน่อย ใช่เนี่ยค่ะมันก็จะมีแบบ ใช่
แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยที่มันไหลไปไหลมาได้เนี่ย

เขาไว้ฮะดูเพลินอย่างนี้หรอ มันก็น่ารักดีแบ๊ว
เนี่ยแต่ทีนี้สคบบอกว่า
ไอ้ตัวนี้มันเป็นสารเคมีอันตราย

ตัวที่มันอยู่ข้างในที่มันไหลไปไหลมาได้เนี่ย
ถ้ามันรั่วออกมาไหลออกมาเนี่ยมันอันตราย
และมีคนเคยโดนมันรั่วออกมาแล้วก็ลื้อไปวางไว้
แล้วเป็นแผลเป็นอันตรายขึ้นมาแล้วนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นของโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็แล้วแต่นะครับ
สคบก็เลยออกมาบอกว่าจากนี้ไป
ใครจะขายแบบนี้ขายได้
แต่ต้องมีคำเตือนให้ชัดเจน
คำเตือนที่ต้องเขียนเอาไว้ว่า
อันตรายหากของเหลวรั่วไหล

มันอันตรายหากของเหลวที่อยู่ข้างในมันรั่วไหล
แล้วต้องมีอักษรสีต่างจากพื้นผิวใช่แล้ว
ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้แล้วก็มีคำเตือนติดเอาไว้ใหญ่
เป็นตัวอักษรต่างกับสีเคส

จากนี้ไปถ้าคนทำจะขายเคสมือถือลักษณะแบบนี้
ต้องมีต้องปั๊มตัวอักษรใหญ่ลงไป
ว่าอันตรายหากของเหลวรั่วไหล

แล้วตัวใหญ่ใหญ่กว่ายี่ห้อใหญ่กว่าโลโก้อะไรทั้งสิ้นด้วย

โดยทางผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลาก
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
นายทิตินนสิงหานะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้ออกประกาศราชกิจจานุเบกษาให้ผู้ผลิตผู้นำเข้า
หรือผู้ประกอบการที่จัดจำหน่ายเคสโทรศัพท์มือถือ

ต้องจัดทำฉลากสินค้าคำเตือน

อักษรต้องมีสีต่างจากสีพื้นผิวผลิตภัณฑ์
มีขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรอื่น
แสดงไว้ในลักษณะคงทนที่ตัวผลิตภัณฑ์

โดยเฉพาะผู้ผลิตผู้สั่งหรือนำเข้า
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

ตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคม

กองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลาก
บอกว่าสาเหตุที่ต้องออกประกาศดังกล่าว

เนี่ยเป็นรอยเคสเลยอะเนี่ย
เพราะว่าไอ้สารที่อยู่ข้างใน
ที่เราเห็นแบบไหลไปไหลมาเนี่ยมัน
เป็นสารชะล้างที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการควบคุมให้มีการทำฉลากขึ้นมา
แล้วแจ้งเตือนผู้บริโภคก่อนตัดสินใจซื้อ
ก็จะเห็นว่าถ้ามันอยู่อยู่ในเคสพลาสติกไม่มีการรั่วไหล
สินค้านี้ก็ยังไม่อาจยังไม่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภคถูกไหมครับ
เว้นแต่จะมีการแตกหัก
ทำให้ของเหลวนี้มีการรั่วไหลออกมา
ซึ่งของเหลวข้างในต่างหากครับที่เป็นการรั่ว อ่า
ที่เป็นอันตรายแก่ผู้บริโภค
คณะกรรมการคณะอนุกรรมการพิจารณาเกี่ยวกับสินค้าที่อาจเป็นอันตรายเนี่ย
ท่านก็พิจารณาแล้วว่ากรณีนี้ยังไม่ถือยังไม่ถึงขนาดที่เป็นสินค้าที่อาจเป็นอันตรายโดยสภาพ
จึงเสนอเรื่องไปให้คณะกรรมการว่าด้วยฉลากครับ
ในการออกประกาศในการควบคุมว่าสินค้าประเภทนี้ควรจะกำหนดฉลากพิเศษ
ก็ยังไม่ได้ห้ามขายนะใช่ค่ะแต่คุณต้องติดฉลากเตือน

เราก็เลยไปสอบถามนะครับทางผู้ค้าไปดูผู้ค้าปลีกก่อนนะฮะ
เขาก็ขายอุปกรณ์ทางด้านไอทีเนี่ยมองว่า
การที่ออกมาเป็นลักษณะกฎระเบียบอะไรแบบนี้
ความผิดเท่ากับว่ามันตกมาอยู่ที่ผู้ค้าปลีก
เนื่องจากเขาก็ไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันผิด
หรือว่าถูกกฎหมายเพราะสินค้ามันเยอะแยะไปหมดเวลารับมาขาย

ควรจะกลั่นกรองมากกว่าผู้ค้าปลีกคือเขาก็รับจากคนนำเข้า
รัฐบาลควรจะไปแก้จากต้นทางดีกว่าไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่คือเขาไม่รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นเขาก็ซื้อไปขายอะไรเงี้ยโดยที่ว่ามีความผิดโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ที่การนำเข้ามา

ส่วนผู้ค้าส่งนะฮะเราไปถามแถวย่านศูนย์การค้าเสือป่านะครับ
บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เลิกขายเคสมือถือแบบนี้ไปเลย
แบบที่มีสารไหลไปไหลมาเนี่ย
อยู่ในสต๊อกทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยไม่ขายแล้ว

เนื่องจากค่าปรับสูงมากนะฮะ
จะเอาไปคืนเอาไปเคลมกับผู้ขายต้นทาง

มีคนใช้ถูกสารเคมีที่มันรั่วออกมา
กัดจนเนื้อไหม้คนก็ยิ่งไม่มาซื้อใหญ่

ใครยังใช้อยู่นะฮะหรือว่ายังคิดจะซื้อมาใช้ก็
ก็ไปหาคำเตือนติดเอาไว้ไงได้ไหม

แต่ว่าคนที่ซื้อคนที่ขายให้เราเนี่ย